ไปดูโจรใจบาปกันหน่อยนะคะเจ้าวาดบอกว่าต่อไปนี้จะต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วแหละ
เพราะว่าขโมยมาถึงสามครั้งสามคราแล้วนะคะสามครั้งได้เงินไปแสนกว่าบาท
ตัวคนร้ายเรายังจับไม่ได้ตำรวจยังจับไม่ได้นะคะนี่ค่ะ
อุปกรณ์งัดแงะ ไว้ให้ดู ต่างหน้าแบบนี้ เป็นเหล็ก แท่งยาวสักประมาณเมตรครึ่งนะคะ เขาไม่ เอาไป อุปกรณ์ ข้างบนด้วย
เหล็กอันนี้แหละที่คนร้ายใช้ไปงัดประตูงัดหน้าต่างกุฏิหลวงพ่อ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสะสะแก่ตำบลบุกระสังอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
แล้วเนี่ยเราไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสนะคะพระอธิการทิวานิติโกนะคะ
ท่านบอกว่าท่านเล่าให้ฟังว่าถูกโจรเนี่ยงัดกุฏิล่าสุดเนี่ยครั้งล่าสุด
รวมเป็นสามครั้งสองครั้งแรกก่อนสองครั้งแรกเนี่ยโดนไปช่วงเดือนก่อน
คราวนั้นเนี่ยโจรมันได้เงินไปกว่าสามหมื่นบาทแล้วจะบอกว่า
นี่ท่านก็ให้ดูนะคะว่าประตูที่โดนงัดแงะเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วจะบอกว่าสองครั้งแรกที่เอาไปสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย
เป็นเงินเหรียญทั้งหมด เงินเหรียญเหล่านี้ทางวัดเตรียมไว้จ่าย
เป็นค่าช่อฟ้าใบรกาโบสที่กำลังจะก่อสร้างเอ้าบาปบุญนะคุณ
เกิดขึ้นสิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา ไปงัด ห้องจำวัดก็คือกุฏิห้องนอนของหลวงพ่อ
คราวนี้ได้เงินไปกว่าเจ็ดหมื่นบาท หลวงพ่อบอกว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินที่ชาวบ้านสี่ตำบล
ร่วมกันทำบุญประเพณีบุญกลางบ้านแล้วเงินที่ญาติโยมนำมาทำบุญเนี่ย
จะเอาไปใช้ซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างโบสถ์คุณเห็นไหม
กำลังก่อสร้างนะคะเมื่อสักครู่นะครับ
โดยปกติเนี่ยทางวัดหลวงพ่อบอกว่าจะไม่เก็บเงินไว้นะ
เงินที่ญาติโยมเอามาทำบุญเนี่ยจะไม่เก็บไว้จะเอาไปฝากธนาคาร
หรือไม่งั้นแล้วก็จะไปจ่ายค่าวัสดุอุปกรณ์ทันที
แต่ช่วงนี้มันติดโควิดไงเอาไปจ่ายไม่ได้นะคะ
เอาไปจ่ายไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้
สามครั้งรวดค่ะสามครั้งรวดเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยฝากผ่านไทยรัฐทีวี
ฝากต่อไปที่โจรใจบาปคนนี้นะคะบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย
รู้ไหมเงินเหล่านี้เป็นเงินทำบุญยิ่งขโมยไปยิ่งบาป
ไม่รู้บาปกี่เท่านะคะแล้วต่อไปทางวัดจะต้องมีการติดกล้องวงจรปิด
เพราะในวัดแห่งนี้เนี่ยวัดสะสะเกดแห่งนี้เนี่ยนะคะ
สสแกแห่งนี้เนี่ยนะคะมีเพียงพระห้ารูปประตูวัดเข้าออกได้หลายทางนะคะ
ตอนกลางวันพระเขาก็ออกไปทำงานกันไม่มีใครอยู่ที่กุฏิก็เลยไม่มีใครเห็นคนร้ายค่ะ